งานแต่งก็จะมีวงดนตรีมานะครับแล้วก็เครื่องเสียงก็ต้องใช้ไฟ
ปรากฏว่ากำลังเตรียมงานกันอยู่ทีมงานก็จะไปเกี่ยวไฟมา
จะเอามาลงวงเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้สับคัทเอาท์ครับ
ดูทรงแล้วงานนี้ไม่ได้ตังค์ เข้าเนื้อแน่นอนคุณวราพร
คืออันนี้ช่วงเตรียมงานใช่ไหม โอ้โชคดีอะเอายังโชคดีที่ไม่ได้มีคนนั่งอยู่ตรงนี้เต็มๆอะ ใช่ครับ ใช่
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมครับคุณชัด เจ้าของคลิป เล่าให้ ฟังว่า ระเบิดใหญ่ เลย
เขาเนี่ยเป็นวงดนตรีที่ไม่มีเครื่องเสียงเองต้อง ไปจ้างทีมเครื่องเสียงมาต่างหากใช่ไหมครับ ค่ะ
เจ้าของสถานที่ก็บอกนู่นคุณคุณจะเชื่อมไฟคุณต้องเพิ่มเพิ่มจากจุดนู้นนะ
ไม่ใช่จุดนี้นะเพราะว่าจุดนี้มันเป็นแรงดันไฟสูงอันตราย
เขาบอกแล้วแต่ว่าพนักงานเครื่องเสียงที่จ้างมาก็เข้ามาใช้ไฟจากตู้เชื่อมนะครับ
ตู้เชื่อมไฟที่มีแรงดันไฟสูงนี้แหละแล้วไม่ได้สับคัทเอาท์คุณผู้ชมดูสภาพ
โอ้โห ไฟช็อตแล้วระเบิดครับ คุณชัดบอกว่าเคราะห์ดีนะ
หลังจากระเบิดไฟมันค่อยสงบลง
แล้วก็บังเอิญอย่างที่คุณผู้ชมแล้วก็คุณวราพรคิดเลย
คือแขกเรือยังไม่มาไง

ส่วนความเสียหายตู้เชื่อมไฟสายไฟ
เสียหายเกือบทั้งหมดแหละต้องเปลี่ยนคัทเอาท์ยกแผงน่ะ
ซึ่งสถานที่จัดงานเป็นสถานที่แห่งหนึ่งของจังหวัด
การไฟฟ้าเรียกค่าเสียหาย สองหมื่นห้าพัน อ่า
โอ้โหค่าจ้างได้เท่าไหร่แต่ต้องจ่ายการไฟฟ้าสองหมื่นห้า
คุณชัดก็เลยฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับ
กับคนที่ทำงานเกี่ยวกับไฟนะครับ

โหแต่ประกายไฟเปลวไฟน่ากลัวจริงนะคะ